ขยับกลับมาบ้านเราประเทศไทยครับที่อ่างทองจราเข้ร้อง
จะไม่ร้องได้ไงเพราะน้ำท่วมถึงชั้นสองแล้วนะฮะ
หากวิกฤตไปมากกว่านี้ไม่มีที่จะอยู่แล้วครับ
โอ้ย จระเข้ร้องก็ไม่ใช่จระเข้ตัวเป็นๆ
แต่เป็นตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับ
แม่น้ำเจ้าพญาก็มาจากหลายเขื่อนแหละที่บอกไว้มันพัดพาน้ำมา
ส่งผลให้ชาวบ้านชั้นหนึ่งที่ใครอยู่ชั้นหนึ่งตอนนี้
ชั้นหนึ่งไม่เหลือแล้วต้องอบพยพไปอยู่ที่ชั้นสองฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ชั้นหนึ่งอยู่ไม่ได้อบพยพไปอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองเองก็มีความวิกฤตเช่นเดียวกัน
ชาวบ้านบางส่วนถึงขั้นบอกว่าถ้าชั้นสองอยู่ไม่ได้จราเข้ก็ร้องแบบนี้แหละ
ต้องสละเรือจริงคือสละบ้านฮะไปอยู่ในพิกัดอื่นที่ปลอดภัยกว่าเป็นไง
เอาเรือพายออกไปพายออกไปไปนอนกันอยู่บนถนนหนทางกันแล้ว
ทางหลวงชนบทอ่างทองสิงห์บุรีตอนนี้ก็ต้องมีการเตรียมคน
เตรียมรับมือคนฮะที่อพยพมาจากในพื้นที่บ้านของตัวเองเนี่ยมาปักหลักปักฐานกลางมุ้งนอนครับ
ภาพมุมสูงก็เห็นแล้วว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยค่อนข้างแรงเหลือเกิน
นอกจากอำเภอชายโยแล้วป่าโมกวิเศษชัยชาญสามโก้
ยังอยู่ที่อ่างทอง
รอบนี้เนี่ยฟาร์มนกกระทาหานกไม่เจอ

เอานกออกมาไม่ได้เพราะว่ามันทุลักทุเลเหลือเกิน
ถ้าหากจะไล่จับนกจับนกใส่กรงใส่กรงใส่กรง
ใส่น้ำจะท่วมก่อนตอนนี้ปล่อยให้นกมันไปอยู่ในที่สูงก่อนฮะ
และเอาทรัพย์สินมีค่าบางส่วนที่พอจะเอาออกมาได้
เอาออกมาก่อนเพราะว่านี่คือสถานการณ์น้ำที่ตำบลชัยฤทธิ์
อำเภอชายโยร้อยกว่าหลังคาเรือน

เจ้าของฟาร์มคุณธนพัฒน์งามรุ่งโรธบอกไม่ไหวฮะ
ต้องปล่อยนกไปก่อนแล้วรอให้สถานการณ์น้ำลดลงกว่านี้

นกกระทาเลี้ยงไว้ทำไมเอาไข่เอาไข่มาขาย
แต่ว่าตอนนี้ยับเยินเสียหายไม่ต่ำกว่าสองล้านบาทแน่นอน
ดูข่าวนี้ไม่เห็นนกสักตัวก็อย่าตกใจกันแล้วกัน
นกอยู่ข้างในเอาออกมาไม่ได้ฮะ
ค่ะ ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
คือปกติแล้วลำน้ำชีมันเอ่อล้นขึ้นมา
ชาวบ้านก็เดือดร้อนแล้วนะคะประมาณสักห้าสิบหกสิบหลังคาเรือน
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้พนังกั้นน้ำลำน้ำชีมันพังค่ะ
คุณผู้ชมน้ำเนี่ยทะลักเข้ามาแรงมากเลยนะคะ
นี่นี่คือภาพมุมสูงนะคะภายในสองชั่วโมง
น้ำเนี่ยจากสักประมาณห้าสิบเซนติเมตรท่วมไปเป็นสองเมตรอะค่ะ
มันมาแรงและมาเร็วมากส่วนนี้ค่ะโรงงานขนมปัง
ตอนนี้กลายเป็นว่าติดเกาะแล้วเมื่อวานเนี่ย
คือพนักงานของโรงงานเนี่ยบอกว่าตอนเช้ายังเดินเท้าเข้าไป
ได้ปกติเลยน้ำท่วมไม่สูงนะคะ
มันแบบทะลักเข้ามาทะลักเข้ามา

เพราะน้ำท่วมสูงสักประมาณสองเมตรมิดหัว

เรือท้องแบนมาช่วยพนักงานค่อยขน
ชิ ผลิตขนมปังค่ะคุณผู้ชมตั้งอยู่ริมลำน้ำชีนะคะ
ส่วนนี้บ้านเรือนประชาชนคือผู้จัดการโรงงาน
ชื่อว่าคุณละลิดาเฉลิมจักรบอกว่า ครั้งนี้หนักจริง
หนักกว่าปีห้าสี่น้ำมาแรงแล้วก็มาเร็วทั้งที่ว่าเตรียมตัวไว้แล้ว
และที่สำคัญที่ตั้งโรงงานก็อยู่ในพื้นที่สูงด้วย
นี่ขนาดว่าอยู่ในพื้นที่สูงยังท่วมได้ขนาดนี้นะคะ
ส่วนนี้ภาพความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านท่าพระเนาคือโรงงานเนี่ยตั้งอยู่ในหมู่บ้านท่าพระเนา

ผู้ใหญ่บ้านท่าพระเนาบอกว่า คือ
ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนสักประมาณห้าสิบหลังคาเรือน

เร่งขนย้ายสิ่งของไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย
ใครมีรถรีบเอารถออกไปอยู่ในพื้นที่สูง
ส่วนผู้สูงอายุเด็กหญิงตั้งคันแล้วใกล้จะคลอดเนี่ย
โชคดีมากเจ้าหน้าที่นำตัวออกมาก่อนหน้านี้นะคะ
ตำรวจในท้องที่ก็คือสพท่าพระก็ช่วยกันนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ตอนนี้ทุกหน่วยงานต้องช่วยกันนะคะ
ตำรวจนำเรือท้องแบนไปรับประชาชนออกมาค่ะ
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
คุณสมศักดิ์จังตระกูลก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ปภของขอนแก่นทหารตำรวจกู้ภัย
ไปช่วยนะคะลงพื้นที่ไปแบบนี้ค่ะ
เร่งช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ

ใช่ตลอดทั้งคืนเลยนะคะช่วยกันเก็บข้าวของอพยพประชาชน
ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยชั่วคราว
ชาวบ้านหมู่ที่หกของบ้านท่าพระเนาคุณกาญจนาพรบอกว่า
เจ้าหน้าที่นำเรือเข้าไปขนของภายในซอยหอพักเนี่ยนะคะ
น้ำเนี่ยท่วมสูงมากเข้าของลอยต่อหน้าต่อตากระจัดกระจายเลย
ขนออกมาได้เพียงบางส่วนเชื่อไหม
ที่เหลือต้องทำใจต้องทำใจปล่อยให้มันลอยไปตามสายน้ำ
มีอะไรบ้างตู้เย็นทีวีต้องปล่อยต้องยอมให้มันจมน้ำไปนะคะ
บอกว่าเอาเสื้อผ้าออกมาได้เพียงไม่กี่ชุด
แล้วน้ำมันท่วมเร็วมากอย่างที่บอกไปสองชั่วโมงท่วมมิดเลยนะคะ
บอกว่าเสื้อผ้าเอาออกมาได้แต่ตอนนี้จะบอกว่าเอาชีวิตรอดดีที่สุดนะคะ
ผู้ว่าราชการคุณสมศักดิ์บอกว่าจากการสำรวจปริมาณน้ำลำน้ำชีในพื้นที่ท่าพระนาว
ตอนนี้พบว่าระดับน้ำสูงเกินกว่าขนาดที่ประเมินการไว้แล้วนะคะ
ก็คือสูงเกินกว่าสองเมตรแล้วก็คาดว่าโอ้น่าตกใจมาก
ระดับน้ำจะเพิ่มสูงอีก หนึ่งถึงสอง เมตรแปลว่าไปบวกของเดิม สาม เมตรถึง สี่ เมตรเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้างด้านในแล้วนะคะ
นี่คือสถานการณ์น้ำท่วมที่ตัวเมืองขอนแก่นค่ะ
นั่นคือขอนแก่นนะครับแต่ว่าสถานการณ์อุทธกภัยหรือว่าน้ำท่วม
ตอนนี้ยังมีอีกสิบแปดจังหวัดที่ยังท่วมหนักอยู่
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปพนะครับเปิดเผยบอกว่า
อิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่นะที่เคลื่อนผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางเนี่ย
ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตกหนักตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาใช่ไหม
ทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับในพื้นที่ สามสิบสอง จังหวัด
มีพื้นที่ถูกน้ำท่วม สองร้อยห้า อำเภอมีประชาชนได้รับผลกระทบ สองแสนแปดหมื่นห้าร้อย ขออภัยครับ สองแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน
ตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายไปแล้วนะสิบสี่จังหวัด
แต่ยังเหลือจังหวัดที่มีพื้นที่น้ำท่วมอยู่อีกถึงสิบแปดจังหวัดอะไรบ้าง
สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา
อุบลรัชธานีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลบบุรีสระบุรีสุพรรณบุรี
สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาและปฐุมธานี
น้ำท่วมใน แปดสิบ อำเภอครับ และมีประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน
ขณะที่ทีมกรุ๊ปฮะทีมกรุ๊ปนี่เตือนเลยนะเมื่อกี้ที่เราพูดกันตอนต้นรายการ
ใครอยู่อีสานเหนือฟังทางนี้หน่อยนะครับ
ต้องจับตาพายุที่จะพัดเข้ามาประเทศไทยอีกสองลูกครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้
ลูกแรกนะจะเข้ามาในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ชื่อว่าพายุไลออนร็อกนะครับ
มาจากฟิลิปปินส์มาตามเส้นทางของมันผ่านเกาะไหลำ
แล้วก็จะเข้าเวียดนามแล้วก็จะมาเจอกับพื้นที่อีสานเหนือจังหวัดอะไรบ้างล่ะ
นครพนมบึงกาฬอุดรธานีสกลนครแล้วก็จังหวัดเลย
ท่านที่อยู่ในจังหวัดเหล่านี้นะต้องระวังน้ำท่วม
ส่วนอีกลูกหนึ่งพายุหมายเลขสิบแปดชื่อ คมปาซุ
คมปาซุเนี่ยจะเข้ามาระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก ตุลาคม
และจะผ่านเข้าประเทศไทยทางอีสานเหนือเหมือนกัน
โอ้โหขอให้เบาขอให้เข้าก็ข้อเบาแล้วกัน

คือน้ำเก่ายังไม่หายน้ำใหม่จะมาเติมซ้ำอีกแล้ว